ที่ความเซ็กซี่บอกเลยว่าวงการนี้ไม่มีแผ่วจริงค่ะ
ช่วงนี้เขาฮิตนะพี่แจ๊คเสื้อครอปแหวกเลยจ้ะแหวกหน้าอกกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
แฟชั่นยุคนี้แหม่มันไร้พรมแดนจริงคุณดูสิแต่ละคน
แหวกซ้ายแหวกขวาแหวกหน้าแหวกหลังแหวกพร้อมกันนี่

คือไม่รู้จะมองยังไงดีคือมองข้ามความแซ่บของสาวในวงการที่ตามเทรนด์ไม่ได้จริงคุณผู้ชม
คือสะดุดตาทุกคนค่ะล่าสุดนี้แหละค่ะแฟชั่นเสื้อครอปเกี่ยวหน้าอกหน้าใจนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
เขาบอกว่าเกี่ยวแบบว่าให้พอได้ลุ้น
เออเริ่มกันที่สาวคนนี้ค่ะนางเอกคนดังเลยแดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะ
กับเสื้อครอปสีแดงจี๊ดจัดนะคะแหวกหน้าอกหน้าใจนะคะ
ไม่รู้ว่าจะมีคนยื่นใบแดงห้ามใส่เสื้อตัวนี้อีกหรือเปล่านะคุณผู้ชม
แต่ถึงยังไงก็เหอะสาวคิมเขาก็ออร่าเปล่งประกายสวยปลั่งเสมอเลยนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าโชว์แบบพอหอมปากหอมคอละกันให้แฟนได้อู้ว้าวกันเบานะจ๊ะ
สีแดงไปแล้วใช่ไหมต่อด้วยความจี๊จาดของอีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมน้องปันปันสุทัศตา
นี่บอกเลยว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาเป็นเด็กสังกัดของพี่หวานเจี๊ยบแล้วก็ผู้จัดการดาราสุดแซ่บคนนี้นะคะสังกัด
คุณทุกวันนี้มาสีส้มแยงตาขนาดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปเสื้อแบบยี่ห้อนี้เป็นเสื้อแบรนด์ต่างประเทศ
กับสีผิวที่ขาวออร่าของปันปันนะคะลุคสีส้มชุดของเธอเนี่ย
แสบกระแทกตามากเลยแล้วก็กระชากใจด้วยนะคุณผู้ชม
ปิดท้ายกันที่สาวแซ่บคนนี้ค่ะกวางวันปียะค่ะ
นี่ก็เด็กในสังกัดพี่หวานเจี๊ยบเหมือนกันคุณผู้ชมนี่เป็นไง

จะโพสต์ตรงบันไดนะคะแอ่นหลังเบายืดอกเชิดอะไรอย่างนี้นะคะ
บ้านนี้ความเผ็ดตาชมากไม่มีพร่องค่ะ

วางก็จัดความเซ็กซี่ยั่วใจด้วยเสื้อครอปที่ฮอตฮิต
อย่างที่บอกไปนะสีบานเย็นนะคะ
มองแล้วเพลินตาเย็นใจไหมล่ะคะคุณพี่

เพราะว่าเสื้อตัวนี้นะถ้าเรามาใส่กันก็ค่อนข้างจะหวาดเสียวนิดนึง

แต่เราอาจจะไม่มีแบบการโชว์แบบนั้น